หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเรื่องของที่มาของต้นต่ออุบัติเหตุ
รถรับส่งนักเรียนรวมทั้งตัวอย่างของความสูญเสียของครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุตรหลานไปจากเหตุการณ์เหล่านี้
แล้วก็รูปแบบของรถรับส่งนักเรียนที่ถูกต้องตามมาตรฐาน
วันนี้เป็นตอนที่สองครับให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นทางออกของปัญหานี้เพิ่มมากขึ้น
ล่าสุดนะครับทางด้านของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนออกมาแนะแบบนี้บอกว่า
ทุกฝ่ายครับไม่ว่าเป็นผู้ปกครองโรงเรียนผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ย
ต้องร่วมมือกันในการดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มงวดให้มากที่สุด
ทางด้านของนายแพทย์ธนพงศ์จินวงเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน
ก็เสนอเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับไม่ให้รถรับส่งนักเรียนมีความเสี่ยง
แล้วก็เกิดการสูญเสียซ้ำซากเนี่ยด้วยการแก้ไขจัดระเบียบใหม่ครับ
คนขับรถต้องถูกคัดกรองการจัดการกับเรื่องของการดัดแปลงสภาพรถ
โดยเฉพาะการเพิ่มเก้าอี้เข้าไปที่ไม่มีการยึดเกาะกับตัวรถอันนี้ไม่ปลอดภัย
และต้องมีพี่เลี้ยงประจำรถและหน่วยงานที่ต้องเข้าไปร่วมมือ
ต้องไม่ปล่อยให้ผู้ปกครองเฉลี่ยค่าจ้างรับส่งกันเองด้วยนะครับ
ตัวโรงเรียน นะฮะโรงเรียนนี้ตั้งแต่ครูนักเรียนอะไรต่างๆนะต้องต้องเข้ามาเป็นผู้มีบทบาท
อันที่สองก็คือตัวผู้ปกครอง นะฮะผู้ปกครองนี่อาจจะผ่านกรรมการสถานศึกษาก็ได้
ชมรมผู้ปกครอง อันที่สามก็คือฝ่ายผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการที่มีรถเจ้าต่างๆอยู่ รวมไปถึงรถส่วนบุคคลนี่นะเข้ามาพูดคุย
สุดท้ายก็คือน่าจะมีบทบาทของตัวท้องถิ่น นะครับ
ถ้าสี่เจ้านี้มามาจับมือกันทดลอง ที่จะลองลองวิเคราะห์ปัญหา
แล้วก็ออกแบบการจัดการใหม่ร่วมกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นทางออก
ขณะที่อาจารย์ทีพวังคณันนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ระบุว่า
กำชับเรื่องความปลอดภัยเรื่องรถรับส่งนักเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยยอมรับว่าการจัดการกับรถรับส่งนักเรียนแบบไปกลับที่เป็นไปตามมาตรฐานนั้นเป็นเรื่องยากครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัดเนื่องจากอุปสรรคสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองที่ต้องเพิ่มขึ้นมากไปด้วยครับ
ถ้าเป็นรถโรงเรียนที่เป็นรถรับส่งมาตรฐานไปเช้าเย็นกลับแบบที่ว่าต้องเป็นรถตู้สีเหลืองมีไฟวับวับวับอะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็ค่อนข้างลำบากในทางพื้นที่จริงๆแล้วตอนนี้พื้นที่จริงก็ก็เป็นประเด็นที่เรานั่นอยู่
สิ่งหนึ่งที่เราพยายามควบคุมก็คือว่า ไม่ให้มีการรถรับส่งเนี่ยจะมีข้ออ่อนที่เราได้ยินข่าวลือไม่ใช่ข่าวลือหรอกข่าวเรื่อยๆอยู่ว่าเด็กอะบางทีปีนไปนั่งบนหลังคาบ้าง
ห้อยโหนบ้างซึ่งเป็นจุดเสี่ยงอันตรายตรงนี้เราเราพยายาม มีการกำชับมีการแจ้งเตือนมีการให้ระมัดระวังอยู่แล้ว
แม้วันนี้ข้อเสนอของทางออกของมาตรฐานของรถโรงเรียนนั้นที่เป็นความร่วมมือจากผู้ปกครองโรงเรียนและผู้ประกอบการและท้องถิ่นจะยังไม่เกิดขึ้นเต็มรูปแบบ
แต่ว่าก็เริ่มเห็นหลายโรงเรียนเดินหน้าจนเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ จนสามารถลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุจากรถรับส่งนักเรียนได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยครับ